กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
กระผมจิรายุห่วงทรัพย์
สมาชิกสภาพุทธแทนรัศดรกรุงเทพมหานคร
หัวใจคือประชาชน

ผมได้รับมอบหมายจากผู้บริหารพรรค
ให้ช่วยชี้แจงในหลายประเด็นที่รัฐบาลโอ้อวดสรรพคุณว่า
ใช้งบประมาณ สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาทนั้น
จะประสบผลแห่งความสำเร็จในปีหน้า
ฟังยังไงก็เชื่อไม่ได้ท่านประธานครับ

ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ครับเมื่อสักครู่นี้
ท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิซึ่งไม่แน่ใจว่าท่านยังอยู่หรือเปล่านะฮะ
ท่านบอกว่ายอมรับครับว่า

โอ้โหแค่พูดแค่นี้ก็น้ำตาจะไหลแล้วท่านประธานครับ
งบปีนี้ทำเหมือนปีที่แล้ว

และเศรษฐกิจกำลังจะกระเตื้องขึ้นหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
เหมือนกับคนป่วยที่เพิ่งฟื้น
แต่ไม่ได้จัดทำงบประมาณในการทำกายภาพบำบัดให้กับเศรษฐกิจของประเทศเลย
พูดมาได้ยังไงท่านประธานครับบอกว่างบปีนี้เหมือนปีที่แล้ว
และท่านประธานครับท่านก็คุยไปอีกนะฮะ
เน็ตประชารัฐโอ้ยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชายขอบ ไม่จริง
โกหกอะผมกล้าพูดอย่างนี้เพราะอะไรครับผมลงไปมาแล้ว
ที่แม่สอดแม่เสดียงจังหวัดตาก ไปตั้งเป็นเสาโดเด
ทำอะไรไม่ได้ท่านประธานครับชาวบ้านเขาก็ไปนั่งข้าง
เขาก็บอกว่าเอาไว้ทำอะไร ผู้ใหญ่บ้านบอกเอาไว้ตากผ้า
ท่านไปดูหรือเปล่า ประเด็นต่อมาที่ท่านพูดครับ
เหตุผลที่กศธชไม่สามารถไปติดตั้งเน็ตที่ท่านคุย
บอกว่าใช้งบประมาณอะไรเนี่ยนะ ก็มันมีคนโกงมันมีคนทุจริต
ในบริษัท ที โอ ที ซึ่งวันนี้แปรรูปไปเป็นบริษัท เอ็น ที
โทรคมนาคมแห่งชาติท่านรัฐมนตรีรู้เปล่า ถ้าไม่รู้ไปดูหน่อย
มันทำไม่ได้อยู่ในขณะนี้ยังหาคนผิดได้หรือยัง
นอกจากนี้ท่านประธานครับ พูดเอาดีใส่รัฐบาล
ไอ้สายตายท่านประธานแถวบ้านผมในกรุงเทพเนี่ยนะฮะ
เดินไปขี่มอเตอร์ไซค์ถ้ามองไม่ดีมีสิทธิ์ตายครับ
พาดคอหงายท้อง เต็มไปหมดสายตายแล้วท่านก็บอก
พูดไปพูดมาเป็นเรื่องของเอกชนก็ดูในงบประมาณแผ่นดิน
ไม่มีสักอย่าง นอกจากนี้ท่านประธานครับ
ผมเนี่ยนะฮะเป็นผู้ประสบภัยจากแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
มันหลอกทุกวัน วันละสองเวลา เดี๋ยวมันโทรอ้างว่า
ส่งไปรษณีย์ของมาที่บ้านบ้างล่ะเดี๋ยวมันโทรสารพัดหลัง
แล้วผมก็ส่งตอบกลับไปบอกว่าแจ้งเป็นขยะ
มันก็ส่งมาได้ทุกวันมันก็เห็นว่าเรากินหญ้า
อย่างเงี้ยรัฐบาลทำหรือเปล่า หลอกกันจนกระทั่งท่านประธานครับ
วงการระดับโลกเขาบอกปีหกสี่เนี่ยนะฮะมีถูกหลอกไปประมาณ
ขอโทษครับ หกจุดสี่ ล้าน ครั้ง เพิ่มขึ้นไป สองร้อยเจ็ด
รัฐบาลทำอะไรอะ จะทำงบประมาณเอาไว้แจกก่อนเลือกตั้งเหรอ
เนี่ยท่านประธานครับพี่น้องประชาชนครับ
ฟังแล้วน้ำตาจะไหล แล้วก็บอกว่ามีกฎหมงกฎหมาย
แก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนหรือไม่ ท่านประธานครับ
พักเพื่อไทยฝ่ายค้านไม่สามารถรับงบประมาณปีนี้ได้
เนื่องจากเหตุผลหลายประการครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีทำงบประมาณที่ผมตั้งชื่ออย่างนี้ครับ
ว่ายุคตู่แปดมืดมนอนทการ คืออะไรรู้ไหมครับเนี่ยฮะ
ยุคตู่แปดก็คือแกจะครบแปดปีแล้วแกก็ยังทำงบประมาณแบบมืดมนต์
อนทการอีกคือหาอะไรไม่ได้เลยจากงบประมาณปีนี้
ว่าปีหน้าประเทศไทยจะเจริญไหม เดี๋ยววาระที่สองผมลงรายละเอียดอีก
อันนี้วาระหนึ่ง ท่านประธานที่เคารพครับ รัฐมนตรีแต่ละคนก็ขึ้นมาก็พูดแต่กระทรวงตัวเอง
ปล่อยให้ท่านนายกเป็นหนังหน้าไฟท่านนายกครับ ดูได้เลยนะครับ
แต่ละท่านขึ้นมาพูดก็พูดแต่กระทรวงตัวเองไม่ได้มีการปกป้องนายกรัฐมนตรีเลย
แล้วไหวเหรอครับอย่างเนี้ย ท่านประธานที่เคารพครับ
การทำงบแบบนี้เนี่ยนะครับปีหน้านอกจากจะเป็นการเผาจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จะเป็นเทศกาลลอยอังคารทางด้านเศรษฐกิจครับ เพราะท่านทำงบเหมือนปีที่แล้ว
รัฐมนตรียืนยันชัดชัดชัดชัด และท่านประธานที่เคารพครับ
ไม่มีอะไรจะบอกได้เลยว่ากระตุ้นเศรษฐกิจฝีมือท่านนายกรัฐมนตรีและคอรมอทำไงรู้ไหมฮะ
การท่องเที่ยวเปิดแล้ว Thailand Pass เลิกแล้ว ยุโรปเขาก็เปิดหน้ากากกันหมดแล้วนี่ผมไปที่สวิตเซอร์แลนด์ไปที่
มันดีเบลเยี่ยมมา เมื่อก่อนเปิดสภาเนี่ยท่านประธานครับ

ก็ต้องถอดเพราะเขาถอดกันหมด
เขายอมรับกับโลกท้องถิ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

เพราะว่าแจกเก่งเก่ง

เขาบอกว่าเป็นยุควานอนครองเมือง

วานอนคลองเมืองลิงกินกล้วย
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเสียดาย

เขาบอกว่ามีแจกเงินกันอยู่ที่ห้องสองสอและหนึ่งอในสภา

ก็คนพวกท่านในรัฐบาลทั้งนั้น

การจัดทำงบประมาณปีหกหกนี้
เขาเรียกว่าจัดทำงบประมาณแบบกินน้ำไม่เผื่อแล้ง

ท่านประธานคุกคลีกับหน้าแรง
เวลากินน้ำเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเผื่อโทษครับ

เขาเรียกว่ากินน้ำไม่เผื่อแรง

ประชาชนเจ็ดสิบล้านคนตายก็เรื่องของแก

โดยเฉพาะการจัดทำงบประมาณที่ผมบอกว่าปีหกหกเนี่ย
ท่านไม่ได้ทำอะไรที่จะมองเห็นอนาคตเลย
จะสารพัดธุรกิจขนาดเล็กตายกันเรียบ
เพราะไม่รู้เลยครับว่าอนาคตรัฐบาลจะทำอย่างไร
เดี๋ยวเดือนหน้าแจกอีกแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าแจกอีกแล้ว
วาระที่หนึ่งนี้ผมยังไม่ลงรายละเอียดรายกระทรวงแต่ผมจะให้ท่านประธานและพี่น้องประชาชนได้ดูครับว่า
ยุทธศาสตร์ของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยเขาใช้เงิน สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ลองไปดูยุทธศาสตร์ที่หนึ่งท่านประธานครับเนี่ยฮะ นี่เขาแบ่งเป็นยุทธศาสตร์นะ
ผมไม่ลงรายกระทรวงเพราะมันเยอะ บางยุทธศาสตร์เนี่ยนะซื้ออาวุธ ก็หลายกรมหลายกระทรวงทบวงกรม
ความมั่นคง สองแสนเก้าหมื่นหกพัน ล้านบาทท่านประธานครับเป็นไรครับพัฒนาการป้องกันประเทศ
ฐานความมั่นคงรักษาความสงบในประเทศแก้ไขปัญหา สองหมื่น ล้านบาท
สิริรวมแล้วก็เท่าที่ขึ้นบนจอเนี่ยนะ มั่นคงไม่ว่ากันครับเราก็อยากมั่นคง
แต่มันมีเหตุมีผลทำให้ความมั่นคงกับกระเป๋าและท้องของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะฮะมีความมั่นคงไหม
ไม่ได้ตอบโจทย์อะไรเลยพอลงไปดูในไส้เล่มขาวคาดแดงไปดูแต่ละกระทรวง
ก็ยังทำซ้ำเหมือนเดิมเหมือนไม่ได้เกิดอะไรขึ้นในประเทศนี้เลย
ทำเหมือนปีที่แล้ว ทำเหมือนปีหกสาม หกสี่ หกห้า หกหกเหมือนกันเป๊ะกรอบมายังไง
ใส่ตัวเลขเข้าไปเท่านั้น เพิ่มนิดหน่อยเดี๋ยวสำนักงบจะจับได้
ท่านประธานครับเชื่อไหมครับงบประมาณปีก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ยังงงเลยนะฮะ
เพราะเอาตัวเลขก๊อปปี้จากปีหกสี่มาใส่ ในปีหกห้าโดนด่าไล่กลับบ้านร้องไห้
กระจองงอแงกลับบ้านกันไปอธิบดีหน้าเจือนเลย
ท่านประธานที่เคารพครับไปดูยุทธศาสตร์ที่สอง
สร้างความการแข่งขัน สามแสนเก้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท
นะฮะท่านนายกทำปากนี้ อย่ากินกันเยอะนัก อย่าทอนกันเยอะนัก
กรมแต่ละกรมรับกันไปเนี่ยทำถนนเนี่ยนะครับห้าร้อยกว่ากิโลก็อย่าไปทำทรัพย์เยอะ
พอทรัพย์เยอะมันก็ทอนเยอะ
ท่านประธานที่เคารพครับ คมนาคมโลจิสติกแสน
เกษตรกรสร้างมูลค่า เจ็ดหมื่นแปดพัน พื้นฐานการแข่งขันบุคลากรรัฐ
รวมแล้วยุทธศาสตร์สอง สามหมื่นเก้าพันหก เอ้ยโทษครับ สามแสนเก้าหมื่นหกพัน ล้านบาท
ท่านประธานไปดูยุทธศาสตร์ที่สามพัฒนามนุษย์ครับ
แสนสี่หมื่นเก้าพัน อันนี้ผมไม่มีกราฟิก แต่ผมอยากจะบอกว่า
พัฒนาอะไรบ้างครับสี่แสนล้านบาทบุคลากรของรัฐ
พัฒนาอะไรบ้างครับคนสุขภาวะดี
พัฒนาคนตลอดชีวิตทรัพยากรมนุษย์

สิริรวมแล้วพัฒนาแบบนี้มาทุกปี

จนกระทั่งถึงปัจจุบันพัฒนามันแบบเนี้ย
คนไทยก็ยังผ่าไฟแดงเหมือนเดิม

ปิงวังยมน่านก็ไม่รู้จักจะเชื่อมน้ำ

ที่พักเพื่อไทยก็เคยคิดก็ไม่เคยคิดทำ
ไปดูยุทธศาสตร์ที่สี่ครับ
สร้างโอกาสและความเสมอภาค
แสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบหก ล้านบาท
ยุทธศาสตร์ที่เขาเขียนเนี่ยท่านประธานครับ แล้วยังไงบ้างครับ
ให้ท้องถิ่นสามแสนสร้างหลักประกันสังคม สองแสนหกหมื่นเก้าพัน
เป็นโควิดตอนนี้ประกันมันยังไม่จ่ายกันเลย เนี่ยท่านประธานครับ
เหมือนเดิมทุกอย่างและพวกเราฝ่ายค้านมันจะรับได้ยังไง
พี่น้องประชาชนครับเตรียมตัวนะฮะปีหน้านี่ตายแน่นอนนะครับ
ท่านประธานครับ ยุทธศาสตร์ที่ห้าเติบโตชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ท่านรัฐมนตรีสราวุธนั่งอยู่รัฐมนตรีท็อปของผมขยัน ไปต่างจังหวัด
ผมชอบขี่มอเตอร์ไซค์ไปเจอป้ายแกทุกอุทยานเลย ก็สวัสดีครับท่านรัฐมนตรีในอุทยาน
แต่ท่านประธานที่กรบครับใช้เงินไปหนึ่งแสนสองหมื่น
สองพัน ล้านบาท จากยอดทั้งหมด สามจุดหนึ่งแปดห้า เนี่ยนะฮะ
บริหารน้ำห้าหมื่นสี่ ท่านรัฐมนตรีครับ ไอ้น้ำที่ผมเคยอภิปรายไว้อะ
เขายกเลิกไปแล้ว ที่เขาบอกจะไปแจกสุพรรณบ้านท่านอะ
แต่เขาไปทำใหม่ เขาไปวิธีการคือไปลงสิบสองเขต
แล้วให้เขตเสนอแม่มันจริงๆเลยเว้ย
รัฐมนตรี เนี่ยแล้วผมบอกว่างบประมาณเหล่านี้เนี่ย
มันเป็นประโยชน์ยังไงครับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
ท่านประธานที่เคารพครับ ยุทธศาสตร์ที่หกการบริหารจัดการภาครัฐ
หกแสนห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท ไปพัฒนาระบบบริหารคนของรัฐ
พัฒนากฎหมายการยุติธรรมรัฐบาลดิจิตอล ทั้งหมดที่ผมพูดมานี้ท่านประธานครับ
สิริรวมแล้วเนี่ยนะฮะ เป็นเงินอยู่ประมาณ สองจุดเจ็ดแปดสอง ล้านล้านบาท
บวกกับสำรองฉุกเฉินอีกสี่แสนกว่าก็เป็น สามจุดหนึ่งแปดห้า
อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ แต่ผมอยากจะบอกท่านประธานผ่านไปยัง
นายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีที่นั่งอยู่นะฮะ ท่านไปเรียกกองทุนมาดูเลยนะครับ
ท่านเป็นรัฐมนตรีตรงไหนนะฮะกองทุนพัฒนาทรัพยากรน้ำบาดาล
กรรมาธิการเรียกแล้วเรียกอีกเรียกแล้วอีกไม่เคยส่ง กองทุนพัฒนากีฬา
ปีหกสามหกสี่ ไม่มีการแข่งขันกีฬาอะไรเลย
แต่เงินสนับสนุนการกีฬาไปโทรทัศน์หลายช่องไปพวกของรัฐมนตรีหรือเปล่า
ผมไม่รู้ แล้วกองทุนนิติบุคคลและไม่นิติบุคคลท่านรัฐมนตรีครับ
เป็นล้านล้าน ท่านไปเรียกมาดูเลย ให้อำนาจอธิบดี
ท่านประธานที่เคารพครับ ผลลัพธ์แปดปีก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ดูภาพต่อไปครับ คือเวลาท่านนายกคิดอะไรไม่ออกก็โทษนะฮะ
ท่านดูนะฮะปีห้าแปด หกสาม ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาของผม
กู้ไปแล้ว สามจุดสามเก้า ล้านล้านบาทครับ หกสี่นี่ขออีกหกแสน
หกห้า เมื่อปีที่แล้วใช้งบประมาณปีนี้อยู่
ขอกู้เจ็ดแสน ปีนี้มาของบรัฐสภา อายหน่อยครับ
แหมเดี๋ยวมันจะขอเจ็ดแสนมันจะน่าเกลียดไปนะจิรายุเอาสักประมาณเก้าหกแสนเก้าห้า
ก็บอกว่าไม่มีประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่จะไม่มีนายกรัฐมนตรีคนไหน
ช่วยประชาชนได้แบบนี้
ไม่มีผู้นำคนไหนยอมถูกด่าว่ากู้เงินเก่ง
แล้วเอาไปแจกพี่น้องประชาชนแบบนี้
เห็นไหมฮะผมไม่ได้พูดเองนะนี่ท่านรับเองนะ

ปีหกสามท่านนายกได้ฉายาในสภาไปว่าเป็นนักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้โหสื่อมวลชนไปเขียนกันเยอะ
เพราะอะไรล่ะครับท่านเป็นนายกคนเดียวตลอดยี่สิบกว่าคนที่มีในประเทศนี้
มาในสยามประเทศจนกระทั่งมาเป็นไทยแลนด์ทุกวันนี้เนี่ย
รวมกันยังไม่เท่าท่านนายกรัฐมนตรีคนเดียว
ปีหกสี่ ท่านนายกรัฐมนตรีได้ฉายาว่าเป็นนักกู้แห่งมหาเอเชียบูรพา
เขาเรียกขยายอนาเขต แต่เป็นสมัยก่อนเขาเรียกขยายดินแดน
ลงทางใต้ก็ไปมาเลอินโดนีเซียฟิลิปปินส์
เหมือนอาเซียนนะครับสิบประเทศซ้ายก็พม่าโทษครับขวาก็พม่า
ซ้ายก็ลาวเวียดนามกัมพูชา
ขยายอาณานิคมจนเป็นนักกู้แห่งมหาเอเชียบุรพา

ผมฟังท่านรัฐมนตรีหลายท่านชี้แจงเนี่ยผมสะดุ้งเฮือก
เพราะท่านบอกว่าเหมือนกับปีที่แล้วแหละจิรยุไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น
ปะโถนี่โควิดมันเริ่มจะหมดลดลงเหลือ สามพัน
อีกหน่อยมันต้องถอดหน้ากากร้านอาหารเปิดผับบาร์
ก็ต้องเปิดธุรกิจปกติจะได้มีภาษีเข้ารัฐ

ปีนี้ท่านได้ฉายาว่า ท่านเป็นพระบิดา

เคยพูดไว้แต่คณะเดิมผมไม่ว่ากัน
สมคิดเคยพูดไว้รัฐบาลเก่าท่าน บอกว่า
คนจนจะหมดในปีหกหนึ่ง วันนี้ท่านได้ฉายาอย่างนี้เนี่ย
เพราะว่าผมอยากจะฟังท่านนายกรัฐมนตรีช่วยบอกหน่อยว่าจะหาเงินเข้าประเทศอย่างไร
จะเปิดธุรกิจแบบไหนเยอรมันเขาคึกคักแล้ว
ยุโรปเขาคึกคักแล้วสวิสเตอร์แลนด์เขาจัดธุรกิจ
โอ้ยกิจกรรมเยอะแยะการท่องเที่ยวเตรียมจัดโน่นนี่นั่น
ไทยแลนด์มีอะไรครับ รอแจกรอเที่ยวด้วยกัน คนละครึ่ง
เฟสสามมาอีกแล้วเฟสสี่ลงทะเบียนหน่อยจ้า
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า
ไม่อยากนึกเลยว่าครับว่าถ้าเกิดท่านขอต่อเวลาไปอีกสี่ปีเนี่ย
นี่อยู่มาแปด ถ้าต่อสี่เป็นสิบสอง พี่น้องประชาชนช่วยคิดหน่อย
นะครับว่าถ้าท่านนายกรัฐมนตรีมาเป็นเนี่ย ท่านจะอยู่กันยังไงครับ
และท่านประธานที่เคารพครับ ผมยอมรับท่านนายกนะฮะ
เมื่อวานเอามาเช้า มีคนอภิปรายท่านหัวหน้าพรรคชนนั่น
ผมพูดหน่อย อารมณ์ดีขึ้นมาเลยเรียบร้อย
ผมก็เป็นคนมนุษย์ก็มีอารมณ์เสียบ้างเป็นธรรมดา
แต่ตอนเช้ามาแบบโอ้โหไม่รู้ใครที่บ้านดุมาหรือเปล่า
ใจเย็นประชาชนเขาอยากฟังนายกรัฐมนตรี
เขาให้โอกาสมาแปดปีแล้วว่าสิ่งที่ท่านทำซ้ำมาตั้งแต่ห้าเจ็ดเนี่ย
มันพิสูจน์ฝีมือของท่านแบบไหนอย่างไรและท่านแก้ไขปัญหาของประเทศชาติอย่างไร
เพราะมันส่อถึงคณะรัฐมนตรีที่ไม่กล้าพูดกับนายกรัฐมนตรีเลย
ผมเคยถามรัฐมนตรีหลายท่านครับสนิทชิดเชื้อกัน
เฮ้ยไม่กล้าว่ะจิรายุแกดุ ไปพูดแกเดี๋ยวแกโน่นดุใส่อย่างนี้
เนี่ยนะท่านประธานครับทำงานทีมเวิร์คท่านยังทำไม่ได้เลย
เอาอารมณ์เป็นที่ตั้งในการบริหารราชการแผ่นดินเจ๊งอย่างนี้แน่นอนท่านประธานครับ
คนมาฝากผมให้บอกนายกรัฐมนตรีเดี๋ยววันหลังผมจะเปิดเผยชื่อ
แบ่งตำแหน่งมาให้ผมบ้างเลยผมจะได้ไปบอกในคอรมอ
สองสามคนท่านประธานครับเฮ้ยเนี่ยฝ่ายค้านด่าได้แต่พวกพี่ด่าไม่ได้ว่ะ
ด่าแล้วเดี๋ยวแกชอบดุ และแกก็หงุดหงิด
พอหงุดหงิดก็เลยพูดกันไม่รู้เรื่องก็เลยต่างคนต่างทำ
โดยเฉพาะพักการเมืองไหนคุมกระทรวงใดก็ทำไปตามนั้น
อย่างนี้ท่านประธานครับแล้วประเทศบ้านเมืองมันเจริญได้ยังไงอะ
หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาก็จะทำงบประมาณแบบเดิมทั้งสิ้น
ท่านประธานครับแต่ผมยอมรับท่านนายกอย่างนะ
เถียงฝ่ายค้านอะไรตอบโต้อะไรไม่ได้
ใช้วิธีการอะไรรู้ไหมครับโบ้ยรัฐบาลชุดที่แล้ว
นี่ รัฐบาลชุดที่แล้วไม่พ้นนายกทักษิณบ้างนายกยิ่งลักษณ์บ้าง
ปีที่ท่านนายกอยู่ยิ่งลักษณ์อยู่ หกปีที่ท่านประยุทธ์อยู่นี่ยังไม่รวมปัจจุบันอีกนะ

เวลาที่ท่านไปด่าคนอื่นเขาเนี่ยนะครับ
คนทำเนี่ยไม่จำ แต่คนโดนกระทำมันจำไม่ลืมครับ
คนด่าคือคนทำเนี่ยไม่ค่อยจำหรอกครับว่าด่าใครไปบ้าง

ผมจึงบอกท่านว่าที่ท่านไปด่ารัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยใช่หน้าตาแบบนี้ป่ะฮะ
ใช่ป่ะครับ นี่คอรมอบิ๊กตู่ก่อนการเลือกตั้งปีหกสอง
ภาพสุดท้าย

ท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาท่านพลเอกประวิตรจันทร์อับโทษประวิตรวงษ์สุวรรณ
ใครอีกอะ มองหน้าตาไม่ค่อยคุ้น

ใครกะจำไม่ได้แล้วมีสามสี่คนที่จำได้
เนี่ยท่านนายกชอบด่ารัฐบาลชุดที่แล้วอะท่านประธานครับ
เลยต้องบอกอย่างนี้ครับท่านประธานครับว่า
นายกรัฐมนตรีของไทยเวลาตอบอะไรฝ่ายค้านไม่ได้

พูดเสร็จก็สะบัดก้นเดินเข้าข้างหลังไปด้วยภาวะท่าทางที่แบบหงุดหงิดเลย
หายใจลึกนิดเดียวครับถ้าไม่ไหวก็หาซื้อยาดมดมครับ
มันปื๊ดได้แล้วมันสบายจิต ท่านประธานที่เคารพครับ
งบเช่นนี้เนี่ยอันตราย เนื่องจากท่านไม่มีดัชนีชี้วัด
ปีที่แล้วในกรรมาธิการงบประมาณนะครับ ผมไปนั่งฟังหลายครั้ง
ผมพบเลยครับว่ามีการยัดไส้เยอะ เช่นตั้งงบประมาณมา
แต่เอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟเพราะเบิกหลวงไม่ได้
ค่าน้ำค่าไฟเดือนละ สองพัน สมมุตินะครับ สองพัน ล้านบาท
กระทรวงนะครับมันเยอะ เบิกไม่ได้ได้พันหนึ่งก็ไปตั้ง
บอื่นพอถึงปลายปีก็ไปจ่ายค่าไฟ งบลงทุนเศรษฐกิจมันถึงไม่กระเตื้อง
แบบนี้ไงฮะไอ้รถผู้บริหารใช้ยี่ห้อนี้สองพัน
ซีซีแหม ยางมันสึกก็เลยต้องเปลี่ยนรุ่น
ไปใช้สองพันห้าไอ้อย่างนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านรัฐมนตรีดูในไส้ไหมครับผมยังไม่อยากลงรายละเอียด
เพราะนี่เป็นวาระที่หนึ่ง แต่ผมจะบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่า
การจัดทำงบประมาณปีนี้ไม่เห็นอนาคตเลยนะครับ
อย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นครับว่าเป็นการทำงบที่อันตรายนะครับ
แล้วก็ไม่รู้ถึงอนาคตของประเทศไทยว่าเราจะเดินทางไปจนไปทางไหน
ก็ท่านเล่นกินน้ำไม่เผื่อแรงแบบนี้ไง เพราะไม่รู้ว่าปีหน้าจะอยู่หรือเปล่า
มันก็เลยจัดงบเตรียมเลือกตั้ง เอาหน้าไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันอีกที
อภิปรายไม่ไว้วางใจมีรายชื่อหมด ใครจะเกษียณจะไปลงเขตไหน
เอาเงินไปแจกตรงไหนไปทอนกันยังไง
ฝ่ายค้านครบ ท่านประธานที่เคารพครับ
หลายส่วนเนี่ยนะครับ ผมไปดูในรายงานของสภา
รัฐมนตรีท็อปครับ เขาบอกว่าไม่มีงบการฟื้นฟูการเกษตร
ไม่มีงบเรื่องของการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ผมบอกตั้งแต่ต้นนะครับงบกองทุนที่ซ่อนอยู่ตามกระทรวงตามกรมเนี่ยเยอะมาก
และสนุกสนานครับปานประหนึ่งว่าเป็นเงินของฉันเงินของประชาชนทั้งนั้น
พวกนี้ไม่เคยสำนึก สวาปาม งาบงบ แล้วก็ปากดี
งบประมาณที่จัดทำมาพรรคฝ่ายค้านไม่สามารถรับได้
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีตื่นขึ้นมาแล้วก็มาด่าด่าแล้วก็ไปแล้วก็มาโหวตคว่ำ
ปล่อยไปไม่ได้ท่านประธานครับปล่อยไปปีหน้าบันไลเกิด
หนี้มันเพิ่มทุกวินาทีและนายกรัฐมนตรีไม่ได้บอกเลยว่าจะใช้หนี้แบบไหน
หาเงินเข้าประเทศแบบใดอุตสาหกรรมจะเดินทางแบบไหน
การท่องเที่ยวจะทำยังไง อุทยานอะไรต่างๆเงินเข้าหลวงเต็มเม็ดเต็มหน่วยไหม
หรือตั๋วเปล่าท่านประธานเคยเห็นตั๋วเปล่าไหมฮะ เวลาเก็บตังค์ก็แจกตั๋วมานะ
เขาเรียกตัวเปล่าตัวไม่ส่งหลวง เขตดีๆหน่อยก็ราคาเยอะหน่อย
เกรดถูกๆก็ราคาเบาหน่อย ท่านประธานที่เคารพครับ
ผมจึงบอกอย่างนี้ครับว่า ท่านนายกรัฐมนตรีกู้เก่ง โบยเก่ง แจกเก่ง โมโหเก่ง
เลิกได้แล้วไอ้สี่เก่งทั้งหลายแหล่เนี่ยเราก็อยากจะเห็นผู้นำประเทศมีบุคลิกภาพ
พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นก็ไม่ต้องพูดเขามีลาบไว้ไม่ใช่ลาบน้ำตกมันเป็นล่าม
มันแปลได้ ทั่วโลกเขาก็ทำกัน
ผมพูดภาษาปากีสได้เวลาผมไปคุยผมยังไม่กล้าเลยไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่
ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่าไปดันทุลังโชว์พาว
ท่านประธานที่เคารพครับสุดท้าย ผมขอฝากคำคมด้วยประการรัชนีว่า
นี่ฮะตัวดำๆหน่อยนะครับตัวหนังสือจะเห็น
หากบอกว่ารัฐบาลนี้ทำไม่ดี คนที่เข้ามาจะต้องทำให้ดีกว่านี้
ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลย ก็จะกลับไปสู่ปัญหาเดิม
ที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดไว้ก่อนการเลือกตั้งปี สองพัน
แล้วท่านก็ได้เข้ามาเพราะมีสมาชิกวุฒิสภาช่วยโหวตท่าน
จนการเมืองไทยมันวุ่นวายขายปลาช่อนกับตลปัด
ระบบระบอบมันวุ่นวายเจ๊งกันไปหมดก็เพราะอย่างนี้แหละครับ
ผมจึงฝากบอกท่านประธานครับว่า
งบประมาณรายจ่ายที่ท่านมาขอกับรัฐสภานั้นคือเงินของพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นครับ
ท่านช่วยกรุณาใช้เวลาพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันเนี่ย

ผมได้ยินเพื่อนสมาชิกกระทรวงท่องเที่ยวเงินน้อย

ตอนนั้น สองจุดสี่ ล้านล้าน
ตอนนี้ สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาท
และต้องใช้หนี้กันปีละหนึ่งแสนล้านบาททุกปี
กู้เพิ่มทุกปีปีละเจ็ดแสนล้านบาท
และยังไม่มีทีท่าว่าจะสงบการกู้เลย

ผมจึงไม่สามารถ ผ่านงบประมาณรายจ่าย
ซึ่งไม่เห็นอนาคตของประเทศ